อยากมาชวนคุณผู้ชมคุยกัน

มาอีกแล้วอบตราชาเทวะแต่
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่า
เจ้าหน้าที่หรือท่านนายกทรงชัยนกขมิ้นเนี่ย
ของอบตราชาเทวะอยากจะชี้แจงเนี่ย

ต้องทนใช้ถนนที่มันเหมือนพระจันทร์คุณผู้ชม

เขาทนสัญจรมาแบบนี้เพราะอะไร
เพราะการก่อสร้างถนนล่าช้ามาสามเดือนแล้วครับ

อยู่บนถนนบางนาตราดกมที่สิบสอง
ขาออกมุ่งหน้าจังหวัดชนบุรีครับ
เป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนครทองหมู่หนึ่ง

เอาล่ะผู้สื่อข่าวสำรวจเข้าไปในซอยเนี่ย
เจอรถจอดติดติดกันแบบนี้ครับ

แล้วก็มีคนงานกำลังก่อสร้างกันอยู่
เป็นการก่อสร้างยกพื้นทำเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง หก เมตร
ความยาวในการก่อสร้างเนี่ย หกร้อยสิบหกจุด

โครงการนี้ใช้งบเจ็ดล้านสี่แสนบาท
มาดูกำหนดระยะเวลาก่อสร้างเนี่ย
ต้องแล้วเสร็จตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาปีนี้นะคุณผู้ชม

นับจนถึงวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ

แล้วตรงทางโค้งเนี่ยจุดที่กำลังก่อสร้าง

ระบุว่าเป็นโครงการของอบตราชาเทวะปักไว้เลย
แต่ว่าป้ายก็สภาพชำรุดหน่อยแล้วก็มีย่าขึ้นรกปกคลุมอยู่

ชาวบ้านเขาทนแบบนี้มาหลายเดือนครับ

เขาเสียเวลาจะเข้าจะออกหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหแล้วบางคนตอนเช้าจะไปทำงาน
ไปสายเลย ไปทำงานไม่ทันครับเวลาขับรถสวนกันทำยังไงล่ะ อืม
ก็ต้องเบี่ยงหลบ แล้วรถฝั่งที่ต้องเบี่ยงบางทีตกข้างทางนะคุณผู้ชม
ตกข้างทางไปรถได้รับความเสียหายไปอีกแล้วก็มีรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ย
วิ่งเข้าออกตลอดทั้งวันเลย ฟังตัวแทนหน่อยไหม
ตัวแทนชาวบ้านชื่อคุณสมยงครับ คุณสมยงเนี่ย
คนนี้ด้านขวาเนี่ยนะเสื้อแดงบอกว่าอบตควรจะต้องทำทุกวิถีทางเลยนะ
ในการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านเนี่ย แล้วคุณสมยงฝากไปเลย
ฝากไปถึงท่านนายกทรงชัยนกขมิ้นนายกอบตราชาเทวะ

ค่ะ ก็อยากฝากให้อบตช่วยประสานเจ้าของพื้นที่ข้างๆเนี่ยนะ
ลองไปคุยเขาดูว่าเราขอทางชั่วคราวรับตรงนี้ได้ไหม
ก็จะออกไปตรงนี้มันก็จะสะดวกหน่อยนึง
นี่คุณผู้ชมฟังพี่สมยงแล้วดูข้างหลังนั้นเห็นไหม
อืม ค่ะ เสาไฟกินรีโซลาเซลล์อะ
นั่นคือเสาไฟที่โอ้โหทางอบตราชาเทวะภูมิใจนักภูมิใจหนา
ใช่ สร้างต้นละเกือบแสน
ก็ก็กินนารีอยู่สวรรค์ไงข้างล่างเป็นนรกเขาบอก โอ้ย

เสาไฟส่องสว่างกินรีเนี่ยนอกจากมันตั้งถี่นะ
มีเยอะด้วยบางทีเนี่ยมันไปโผล่ในจุดที่ไม่รู้ไปตั้งทำไม

ชาวบ้านคนอื่นแล้วว่ายังไงพูดเหมือนกันเลยครับ
ทุกวันนี้เดินทางลำบากจริงๆนักข่าว
เพราะมันไม่มีเส้นทางสำรองด้วยอะ โอ้โหนี่นี่พี่คนนี้โวยใหญ่เลย
เออเออฟ้องฟ้องใหญ่เลยเอ้า นี่ฟ้องนักข่าวใหญ่ชี้ให้ดูเลย
ค่ะ มันไม่มีเส้นทางสำรองไม่มีทางลัดอื่นใดเลยครับ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าพวกเขาเนี่ยเคยเห็นผู้รับ
ผู้รับเหมานะ ผู้รับเหมาเหมือนไม่ค่อยใส่ใจงานนะคุณผู้ชมฮะ อืม
ชาวบ้านบอกมาแล้วก็มาทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุด
มันก็เลยไม่เสร็จสักทีมันก็ล่าช้าแบบนี้ล่าช้ากว่ากำหนด
แล้วไม่ได้มีการวางแผนอะไรเลยในการระบายรถเข้าออกในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยแหละ

ปีที่แล้วแล้วครับเกินหกเดือนมาแล้วพี่

ตรงบางบ่อเริ่มช้ากว่าถนนยาวกว่าเสร็จไปแล้วครับ

กระโปรงรถหลุดเลยเพราะว่ามันเป็นน้ำเป็นคลื่นเป็นอะไรครับ
ขุดแล้วก็หายไปเดือนนึงเนี้ยขุดแล้วก็หายไปเดือนนึงเนี้ยมันไม่ไหวอะ
ไม่ทำถ้าทำจริงมันน่าจะเสร็จไปแล้ว
มาขุดปุ๊บแล้วก็หายไป มาขุดปุ๊บหายไป
นี่พี่คนนี้บอกแถวบางบ่อเนี่ยเริ่มช้ากว่านี้อีกนะ

ชาวบ้านฝากถามอีกว่านอกจากเรื่องถนนที่ยังสร้างไม่เสร็จสักทีเนี่ย
มันมีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เรื่องค่าเก็บขยะของหมู่บ้านนครทองครับ
เขาบอกทำไมมันแพงจังเลยอะนี่เขาเอาบินมาให้ดู
เอาใบเสร็จมาให้ดูเลยนะเขาบอกชาวบ้านต้องจ่าย เดือนหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหลังนะครับ
เขาบอกว่าอยากให้ทางอบตราชาเทวะเนี่ยมาดูแลเรื่องนี้ด้วย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็รอนะรอฟังทางอบตราชาเทวะ
หรือว่าท่านนายกทรงชัยนกขมิ้นถ้าท่านอยากชี้แจง
หรือมีข้อมูลอื่นใดที่ชาวบ้านอาจจะยังไม่รับรู้เนี่ย
ท่านบอกมาได้เลยนะติดต่อไทยรัฐทีวีได้เลยครับ
ค่ะ คือเรื่องแบบนี้ผู้บริหารท้องถิ่นมักจะบอกว่า
ตรวจสอบได้เลยความถูกต้องตรวจสอบได้เลย อืมครับ

เพราะทำให้มันถูกต้องทำได้ใครก็รู้
แต่ว่าเหมาะสมหรือเปล่าอันนี้
ท่านต้องตอบคำถามสังคมไม่ได้ ใช่ ใช่ ครับ

นะฮะเคยตามเขาไหมค่าปรับจากผู้รับเหมา